ดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะวันนี้ผู้สมัครหลายคนเนี่ย
หลายคนคืองดภารกิจลงพื้นที่นะเพราะว่าจะเตรียมความพร้อมสำหรับเวทีดีเบ
หลายที่ที่จัดขึ้นช่วงบ่ายและค่ำวันนี้ค่ะ แต่ว่าดร.
เอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ยังควงภรรยาหาเสียงที่ตลาดรุ่งเจริญ
ตลาดนางลิ้นจี่กันอยู่นะคะพบชาวบ้านหมู่บ้านเย็นอากาศเขตยานวา
ยืนยันว่าเขาเนี่ยมีแผนในการบริหารจัดการหลังวิกฤตโควิด
เอาไว้ชัดเจนค่ะอย่างเช่นจะเข้ามาปรับหลักสูตรระบบการศึกษาของโรงเรียนในกรุงเทพ
ให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลกเยียวยาผู้ประกอบการด้วยวิธีลดภาษี
ประสานเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำกระตุ้นให้กรุงเทพเป็นเมืองท่องเที่ยว
วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ ค่ะทีนี้ไปกันทางด้านของนาวากาตรีสิทธาธิวารีกันหน่อยค่ะ
แล้วก็มีทีมผู้บริหารภักดิ์ไทยสร้างไทยนะไปด้วยจัดกิจกรรมค่ะ
ไปปล่อยคาราวานรถสร้างไทยเขาบอกว่าอันนี้คือไปเริ่มจากจุดอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะ
ก็ไปที่พื้นที่ต่างๆของกรุงเทพแล้วค่ะ แล้วก็ยังบอกด้วยนะคะว่า
ครั้งนี้เนี่ยผลแพ้ชนะเนี่ยไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของความสำเร็จในการเลือกตั้งนะคะ
เพราะแค่หนึ่งเดือนที่ผ่านมาประชาชนได้เห็นนะคะถึงความมุ่งมั่น
กล้าที่จะแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาด้วยการส่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ
แล้วก็สกลงครบทุกเขตแล้วก็อนาคตเนี่ยจะทำแบบเดียวกันกับการเลือกตั้ง
แหมอันนี้ยังไม่ได้เห็นท่านนาวากาตรีสิทธาเลยนะคะเมื่อกี้ไม่ใช่นะ อ่า
ส่วนอันนี้ท่านอัศวินค่ะพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ก็ลงพื้นที่หาเสียงเปิดปราศัยอย่างเดียวไม่ขึ้นเวทีดีเบตกับใครนะคะ
คือเก็บตัวมาประมาณเกือบหนึ่งเดือนแล้ว
ให้เหตุผลว่าต้องการลงพื้นที่พบปะประชาชนให้มากที่สุด
เพราะว่าทีมงานเห็นว่ามีโอกาสจะเพลี่ยงพล้ำ
อาจจะส่งผลลบต่อคะแนนเสียงมากกว่าผลดี
ก็เลยปฏิเสธเวทีดีเบตทุกเวทีค่ะ
ช่วงเช้านะคะไปเดินหาเสียงตลาดสีดินแดงตลาดกลางดินแดง
บอกว่าถ้าพี่น้องประชาชนเห็นว่าสิ่งที่ตนเองทำดี
ก็ขอให้เลือกเพื่อจะได้เข้ามาสารงานต่อจากนี้นะคะ
ก็จะลงไปตามตลาดตามชุมชนทุกวัน
สลับกับการปราศัยย่อยบ้างแล้วก็ปราศัยใหญ่บ้างอะค่ะ
คุณผู้ชมคะเชิญคุณผู้ชมกันหน่อยก็มันใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว
อยากจะรู้ว่าคุณผู้ชมมีปัญหาอะไรบ้าง
ในการใช้ชีวิตประจำวันในกรุงเทพค่ะ
ไทยรัฐอยากชวนชาวกรุงทุกคนร่วมบอกร่วมเล่านะคะ
แชร์ปัญหาที่ทุกคนเคยเจอผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของตัวเอง
อย่าลืมค่ะคุณผู้ชมติดแฮชแท็กด้วยนะว่า
เรียนผู้ว่ามหานครจะมีการส่งมาเป็นรูปเป็นวิดีโอข้อความได้หมดเลยนะคะ
แล้วก็ส่งปัญหาถึงผู้ว่าคนต่อไปด้วยกันค่ะ